ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยค่ะ
เมื่อเพื่อนบ้านอยู่บ้านติดกันแท้ๆจริงก็ต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั่นแหละนะ
และปรากฏว่าอยู่ดีวันดีคืนดีเกิดจะร้องเพลงส่งเสียงดังขึ้นมา
เพื่อนบ้านบอกโหยมันเสียงดังมันไม่ไหวแม่อยู่ในบ้านอาจจะนอน
ออกมาทะเลาะกันเตือนดีๆก่อนแล้วกลายเป็นมีปากเสียงจนกระทั่งไปรัวยิงใส่กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านพระอำเภอป่าพยอมที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายสุขสรรค์ทองปันแต่อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านตัวเองเลยสภาพของเขานี่คือถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมนะ
เข้าที่บริเวณหน้าอกขวาชายโครงซ้ายแขนขวารวมสี่นัดเรียกว่าถูกกระหน่ำยิง
ตำรวจสภ.ป่าพยอมเขาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมห้าปลอกนะคะ
มีขวานหนึ่งด้ามเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ตัวผู้ก่อเหตุค่ะไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านติดกันแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
คือนายอัธพลสุขสงวนอายุยี่สิบสี่ปีแล้วตัวเขาเองเนี่ยพอตำรวจมา
เขาก็พาเจ้าหน้าที่ไปเอาอาวุธปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นตำรวจได้ความแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุนะคะทั้งคู่เขาทะเลาะกันก่อน
ตัวนายอัตภพลผู้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะมือยิงเขาอ้างแบบนี้ว่า
ผู้ตายอะในสุขสรรค์คืออยู่บ้านติดกับเขาแล้วร้องเพลงโอ้โหมันเสียงดังมากหนวกหู
ออกมาตะโกนบอกแล้วว่าอย่าเสียงดังแม่นอนอยู่ในบ้าน
แต่ผู้ตายเนี่ยนะคะไม่ฟังและเห็นบอกว่าญาติญาติเนี่ยบอกว่าตัวผู้ตายเขามีอาการลักษณะเหมือนทางจิตเวชนะคะ
แล้วก็ยังส่งเสียงดังต่อสุดท้ายเขาบอกเขาก็เลยมีปากเสียงกับผู้ตายค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยผู้ตายคว่างขวานใส่เขาก่อนนะแล้วเขาโมโหค่ะ
เดินไปหยิบปืนในบ้านออกมายิงใส่เลย กระหน่ำยิงเลยนะฮะสี่ห้านัดเนี่ยนะฮะ
เจ้าตัวก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองอะนะ
ตำรวจค่ะความคืบหน้าในวันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการสอบปากคำผู้ก่อเหตุแล้วก็ภรรยาของตัวผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
เดี๋ยวยังไงต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะคะก็แจ้งข้อหากับนายอัตภพลเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของการฆ่าผู้อื่นแล้วก็อาวุธปืนด้วย